ส่วนแฟนข่าวที่ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องน่าจะได้ยินเรื่องนี้นะคะ
เรื่องที่รูปหล่อพญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์ที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
แล้วเห็นบอกว่าโอ้โหนี่ทำครั้งนี้มันประหนึ่งเหมือนล้วงคองูเห่ากันเลยทีเดียว
ก็เป็นสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศแต่ว่ามีโจรมาขโมยรูปหล่อข้างหน้าไปซะอย่างนั้นเลยนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าตำรวจจับกลุ่มโจรรายนี้ได้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าไม่ขโมยไปขายนะ
คือเขาเอามาเนี่ยจะทำพิธีสืบนพเคราะห์ต่อดวงเมืองให้ประเทศชาติ โอ้ไปทำคุณไสย

ตำรวจจับกลุ่มนายธงชัยแสงตรการอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เป็นผู้ต้องหาลักทรัพย์รูปหล่อโลหะ
พญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ซุ้มหน้าอาคารสำนักงานสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
กระทรวงกลาโหมค่ะไปจับได้ที่ไหนจับได้ที่บ้านค่ะ
ในซอยโชคชัยสี่ซอยสี่สิบเก้าเขตลาดพร้าวเมื่อคืนที่ผ่านมา
ของกลางก็มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยนะคะ จากนั้นค่ะคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ปากเกร็ด
นักข่าวเนี่ยพยายามถามมูลเหตุจูงใจว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้ นายธงชัยก็ไม่ยอมพูดอะไร
แต่ทางตำรวจก็ให้ข้อมูลบอกว่านายธงชัยเนี่ยสารภาพว่าขโมยจริง เหตุผลอ้างว่าแค่นำมาประกอบพิธีสืบชะตานพเคราะห์ต่อดวงเมืองให้
ตามความเชื่อนะเพราะเห็นว่าช่วงนี้สถานการณ์ต่างของประเทศไทยย่ำแย่
แล้วหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วก็นำรูปหล่อพญาโคชสีไปซุกไว้ที่ข้างกระถางต้นไม้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวในซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบสอง อ๋อ
เออเขาเขาเป็นใครเขาเป็นโหนหรือเขาเป็นอะไรถึงสามารถต่อดวงเมืองได้เนี่ยนะ
ทีนี้มาตรวจสอบดูเนี่ยค่ะเอามาซุกเอาไว้ตรงกระถางต้นไม้แบบนี้
จากการตรวจสอบรูปหล่อพญาคชสีห์ราชเสนีพบว่างาช้างข้างซ้ายหักไป หนึ่งข้างอ้าว
ตำรวจสนโชคชัยจับในข้อหาเสพยาเสพติดมาแล้วสี่ครั้ง และเขาเป็นคนชอบเรื่องไสยศาสตร์ และก็ชอบทำพิธีกรรมต่างๆ
หลังจากนี้เนี่ยต้องมาสอบสวนขยายผลค่ะ ว่าเคยก่อเหตุแบบนี้ในพื้นที่อื่น ๆ หรือไม่ และดูสิคะรูปหล่อก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ อืม
ไม่รู้จะ คุณผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วกันนะว่าคิดว่ายังไง
เอาไปทำพิธีจะต่อดวงเมืองนะ